ส่วนบรรยากาศของการท่องเที่ยวก็ไม่พลาดเหมือนกัน

หลายจังหวัดคึกคักเพราะว่าอากาศหนาวแบบนี้

เตรียมไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
ไม่ใช่ภาพถ่ายภาพวาดอะไรใดใช่ไหมคะเนี่ย
จริงค่ะเป็นเหตุการณ์จริงเป็นบรรยากาศจริง
เป็นทะเลหมอกที่ยอดภูนะคะในจังหวัดเลย
สวยมากนะคะสวยมากจริง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ
ที่ต้องการเข้าไปสัมผัสอากาศหนาวๆนะคะ
คือภาพรวมของจังหวัดเลยตอนนี้ค่ะคุณหนาวทุกพื้นที่เลยค่ะ
โดยเฉพาะตามยอดภูตามแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
อุณหภูมิเนี่ย แปดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
พื้นราบก็อยู่สักประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศา

เสื้อหนาวกี่ชั้นดีนะถ้าจะหนาวขนาดนี้
เตรียมไปเยอะนะคะสำหรับใครที่ได้เข้าพื้นที่นะคะ
ส่วนที่ภูหินเซาแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่
ที่บ้านกกแหนใหม่ในตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้าย

เขาต้องนั่งรถอีแต๊กขึ้นภูไปเลยนะคะ
โพลนไปหมดโอ้โหเต็มท้องฟ้าสุดลูกหูลูกตาละค่ะ
ซึ่งทะเลหมอกแห่งนี้ก็กั้นพรมแดนระหว่างไทยลาวนะคะ
แล้วก็มีแม่น้ำเหืองเนี่ยกั้นพรมแดนคือสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเซลฟี่เก็บภาพที่ระลึกเอาไว้ได้ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภูกระดึงนี่ค่ะอุณหภูมิก็เหลือเลขตัวเดียวแล้วคุณผู้ชม
เจ็ดองศาค่ะที่ภูกระดึง ส่วนอุทยานแห่งชาติภูเรือในเก้าองศานะคะ
โอ้โหหนาวต่างกันสององศานี่ไม่น่า จะรู้สึกอะนะค่ะ ใช่เลขตัวเดียวนะ คะแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาภูหลวงนะคะ
อยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะอะจากเลยขยับมากันหน่อยที่ศรีสะเกษนะคะ
จุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
อุณหภูมิที่นี่ก็เย็นสบายทีเดียวค่ะ สิบห้า องศาเซลเซียส มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
แห่ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์กันเนืองแน่น และเมื่อเช้านี้มีทะเลหมอกแล้วนะคะ
นักท่องเที่ยวขึ้นไปก็ได้ชื่นชมสัมผัสกันอย่างสวยงามทีเดียว
และเมื่อช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันนี้ค่ะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเชิญชวนนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
ให้ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนจุดชมวิวผาหมออีแดง
แล้วก็ไปชมไปสัมผัสสายหมอกที่ล่องลอยบริเวณหน้าผา
และนักท่องเที่ยวก็ยังจะได้ชมตะวันขึ้นสามแผ่นดินด้วยนะคะ
นี่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งไปชมภาพแกะสลักนูนต่ำภาพประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าด้วยนะคะ
อะต่อกันอีกสักจังหวัดละกันนะคะกำลังสวยทีเดียว
ที่จะพาไปดูต่อไปในที่ชัยนาธคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวเมืองเขานะคะ
อากาศหนาวเย็นทันตาจริงๆถนนหนทางสายต่างๆก็หมอกลงหนาตากันแบบ

ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นหมอกนะคะเป็นหมอกเนี่ยในบนถนนเนี่ยวิ่งไปต้องเปิดไฟนะ
แล้วก็ใช้รถด้วยความระมัดระวังกันด้วย
อันนี้อยู่ที่อำเภอหนองมะโมงนะคะ อยู่ในอำเภอเนินขาม แล้วก็อำเภอหันคา
เช้าวันนี้อุณหภูมิเขาต่ำสุดทีเดียวคุณ สิบห้า องศาเซลเซียส
หนาวนะคะสิบห้าเนี่ย ใช่ค่ะก็เลยเกิดอากาศเย็นขึ้นมา
เด็กไปโรงเรียนก็ต้องใส่เสื้อเนี่ยสร้างความอบอุ่นให้แบบนี้แหละค่ะ
พื้นที่ชุมชนบางจุดเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด องศานะคะ
น้องเนี่ยก็ใส่เสื้อกันหนาวสีสันสดใสไปโรงเรียน
ผู้ปกครองเองตอนนี้ก็ต้องหาเสื้อผ้ากันหนาวมาใส่ให้มิดชิดมากขึ้น
เพราะว่าหนาวเนี่ยที่ในพื้นที่ไม่ใช่หนาวธรรมดา

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทก็เลยฝากเตือนค่ะ

เรื่องของการเจ็บป่วยอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้
เด็กเล็กคนชราผู้มีโรคประจำตัว

เพราะฉะนั้นต้องสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว
เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
รวมถึงผู้ที่จำเป็นต้องออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ฝากฝากทางศึกษาด้วยนะคะ